ข่าวต่อไปนี้ต้องอุทานดังว่าพระเจ้าช่วยกล้วยทอด

เช้าแบบนี้ก็ต้องกินอะไรร้อนอุ่นท้องใช่ไหมคะ
ถึงแม้ว่าอากาศเราจะร้อนแต่ว่าแน่นอนค่ะเราออกมาจากห้องแอร์

แต่ว่ากล้วยทอดนี้นะไม่ใช่กล้วยทอดธรรมดาคุณผู้ชม
เป็นกล้วยทอดสูตรอินโดนีเซีย

งงไหม อิมพอร์ตมาจากนู่นใต้นู่นนะ
ใช่แต่ว่าขึ้นไปขายอยู่ทางเหนือ
นี่ค่ะร้านขายโมเลนหรือว่ากล้วยทอดสูตรอินโดนีเซีย
เขาตั้งตู้วางขายหน้าบ้านเลขที่เก้าถนนประสาท
ตำบลเวียงอำเภอเมืองพยาวนะคะ
เป็นร้านของนางนรมนเครื่องสนุกอายุเจ็ดสิบสามปีนะ
เปิดขายแบบนี้มานานกว่าสิบปีแล้วค่ะ
คุณยายนรมนเล่าให้ฟังบอกว่า
ซื้อสูตรโมเลนมาจากเชียงใหม่อีกทีนึง
แล้วก็เอามาทอดขายให้ลูกค้าได้ซื้อกินกัน
แต่ละวันเนี่ยขายเป็นหลายร้อยชิ้นเลยนะคะ
ชิ้นละสองบาทห้าสิบสตางค์
ไม่ชอบกล้วยไม่เป็นไรยายมีมัน
ใครไม่ชอบกล้วยไม่ชอบมันไม่เป็นไรยายมีเผือกเอาสิ
มีหมดฮะมีกล้วยมีมันมีเผือกอยากกินอะไรเลือกได้เลยนะคะ

ไงกำลังจะบอกว่าคือสูตรโมเลนเนี่ยนะคะ
มันจะเป็นกล้วยทอดสู่อินโดนีเซียที่ไม่เหมือนกล้วยทอดของไทย
ของเราเนี่ยเขาชุบแป้งแล้วเอาไปทอดใช่ไหมคะ
ของเราคือพอมีชิ้นกล้วยชิ้นมันเสร็จปุ๊บใช่ไหม
จะไปจุ่มในแป้งที่ผสมคลุกเขากับเครื่องปรุงเอาไว้

ก็จะลงไปทอดในแป้งก็จะมีงามีอะไรว่าไป
ใช่แต่ว่าโมเลนหรือว่ากล้วยทอดสู่อินโดนีเซียเนี่ย
จะเอาแป้งมารีดเป็นแผ่นบางที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้
คล้ายกับเครปคล้ายกับโรตีเลยนะ
แล้วก็เอามาพันพันรอบชิ้นกล้วยชิ้นมันชิ้นเผือก

ที่สำคัญก็คือปั้นได้ด้วยนะ
เป็นรูปนกรูปงูหรือสัตว์อื่นแล้วเอาไปทอดก็ได้

ซึ่งรสชาติของโมเลนหรือว่ากล้วยทอดอินโดนีเซียเนี่ย
เขาบอกว่ามันจะกรอบนอกนุ่มในอร่อย

ขั้นตอนการผลิตของคุณยายเนี่ยนะสะอาดแล้วก็ถูกหลักอนามัย
ใครไม่เคยกินอยากจะลองไปชิมกล้วยทอดอินโดนีเซีย
หรืออยากได้สูตรอยากได้สูตรมาขายไหม

ศูนย์ ห้า สี่ สี่ สาม หนึ่ง หก ห้า ห้า นี่ไง เป็นเบอร์ของที่พยาวนะเนี่ย
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ สี่ สี่ สาม หนึ่ง หก ห้า ห้า เฮ้ยน่ากินอะ

แต่เป็นโลกีแบบโรตีแบบเอาไปพันทอด
จังหวะที่พันนึกถึงเบคอนพันแบบว่าอะไรอย่างนี้
น่ากินนะหิวเลยนะฮะ